มาถึงข่าวที่ชวนน้ำตาไหลที่น้องปุ้ยโปรยไปเมื่อช่วงปิดช่วงที่แล้ว
คือยื้อไม่ไหวแล้วล่ะครับพังยายน้อยมันก็อายุเยอะนะหกสิบสามปี
มันอยู่ในศูนย์ช้างชรา ปางช้างแม่สาที่แม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
จริงเนี่ยมันป่วยนะฮะมันเจ็บมาประมาณสักเดือนหนึ่งแล้ว
ก่อนตายนะเพลงสุดท้ายที่มันได้ฟังคือสาวเชียงใหม่ครับ สาวเจียงใหม่เทมโบเต้าใดก็จะเป็น
สาวแล้ว ตึงวันมีบ่าวมาแอว มาอู้มาแซวเป็นคนละปูน ข้าเจ้าจะเลือกเอาไผ่ไอ้บ่าวเจียงไฮ้ชื่อแก้วมาลูนสำหรับเลย คุณยายเป็นสาวเจียงใหม่หรือเปล่าเจ้า
คุณยายรู้สึกจะเป็นสาวแม่ฮ่องสอนเนอะ
นี่แหละฮะ ท่านที่นั่งรูปงวง พังยายน้อยอยู่นี้คือ
คุณอัญชลีกรมาพิจิตรท่านเป็นผู้บริหารปางช้างแม่สาอยู่ที่ลำปางนะ
คือดูแลพังยายน้อยมายาวนานกว่าสี่สิบปีครับ
นั่งดูอาการของพังยายน้อยในช่วงเวลาบ่ายสามโมงของเมื่อวานนี้
เพราะรู้ว่าคงจะยื้อชีวิตของมันไม่ได้แล้ว
ร้องเพลงสาวเชียงใหม่ครับให้พังยายน้อยฟังสองรอบ

มันพยายามจะลืมตาขึ้นมาครับคุณผู้ชมฮะ
แล้วก็ขยับตัวให้เห็นว่ามันรับรู้นะ
พอสิ้นเสียงเพลงเท่านั้นแหละครับคุณผู้ชมฮะ
พังยายน้อยมันก็สงบแล้วก็นิ่ง
กระทั่ง สิบหกนาฬิกายี่สิบสี่นาทีนะครับ
พังยายน้อยก็จากไปอย่างสงบ
ท่ามกลางความเสียใจของเจ้าของช้างควานช้าง
แล้วเดี๋ยวจะมีพิธีฝังซากของพังใยน้อยนะครับ

พังยายน้อยเนี่ยนะมันอายุหกสิบสามถือว่าอายุยืนมากนะครับ
เพราะว่าเมื่อกี้ผมเปิดดูนะฮะอายุไขของช้าง
ช้างเอเชียมันอยู่ที่ประมาณสี่สิบแปดปีเองนะ ค่ะ
คือพังยายน้อยมาอยู่ที่ศูนย์ช้างชารา
มันป่วยมานานแล้วประมาณเดือนได้อะ
สัตวแพทย์ได้รักษาด้วยการเติมน้ำเกลือให้มัน
ใส่ยาบำรุงเข้าไปพังยายน้อยมันเจ็บขาครับ
มันเจ็บขาหลังซ้ายนะครับเจ็บมานานแล้ว
มันไม่ยอมนอนนะค่ะมันไม่ยอมนอนเพราะว่า
มันก็รู้ตัวว่าเดี๋ยวถ้ามันนอนลงไปมันจะลุกไม่ขึ้น
มันยืนหลับมาสามสัปดาห์แล้วครับคุณผู้ชม
จนกระทั่งนะฮะสัตวแพทย์เนี่ยบอกเออเองต้องนอนแล้ว
พังยายน้อย ต้องนอนแล้วก็เลยใช้รถรถเครนเนี่ยยก
แล้วก็ให้พังยายน้อยซุดตัวลงนะครับ
แต่พอซุดตัวลงนอนได้อาการมันซุดมากกว่าเดิมครับ

แต่ก็ไม่สามารถจะยื้อชีวิตพังยายน้อยเอาไว้ได้
ก็ถือเป็นความสูญเสียช้างเชือกสำคัญของปางช้างแม่สาครับ
หลังจากร้องเพลงก็ค่อยจากไปเลยเหรอ
ถือว่าไปดีนะฮะชาติหน้าเกิดเป็นสาวเชียงใหม่ก็แล้วกัน